คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะงูงูกับคางคก
ทีนี้พอชาวบ้านเขาเจองูกำลังเขมือบคางคก
กกระจายค่ะทำยังไงนึกอะไรไม่ออกโทรแจ้งตำรวจก่อน
แล้วพอตำรวจมาถึงตำรวจเองก็กลัวงูค่ะ
เอาทำยังไงต้องให้กู้ภัยมาสิคะ
นี่เลยเจ้าของบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
พากู้ภัยพาตำรวจไปชี้เป้าเลยไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้แหละงูสีดำตัวใหญ่ค่ะซ่อนตัวอยู่ตรง

ช่องอะไรสักอย่างใต้อ่างล้างจานนี่แหละ แต่งงตั้งแต่แจ้งตำรวจแล้ว
ตำรวจจะช่วยได้เหรอ เอออ๋อ คือคนมันนึกอะไรไม่ออกไง
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ตอนแรก ถูกต้อง ที่พึ่งประชาชน
ก็เลยอะแจ้งตำรวจก่อนละกันแต่นี่พอเจ้าหน้าที่มาค่ะ
ไว้ออกมาแล้วดอมเห็นไหมคือขย้อน คางคก ออกมาค่ะอันนี้เขาเรียกกินอะไรครับ
นี่ไงทางขวา เออทีนี้ค่ะนี่นี่นี่งูตัวเนี้ย
มันคืองูอะไรงูสิงหางลายความยาวของมันเนี่ย
สองเมตรกับอีกแปดเซน เออสองเมตรกว่ากับงูสิงอะนะ โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ
ทีนี้ตำรวจสพนาขาหน่อย ตอนนี้ตำรวจกลายเป็นหนึ่งในไทยมุงแล้วนะ
เพราะว่าช่วยกันลุ้นจนจบภารกิจอันนี้นี่เขาวัดเป็นนิ้วด้วยนะ
วัดเป็นนิ้วได้แปดสิบสองนิ้วนะเจ้างูตัวนี้คือเขาบอกว่า
ตอนที่ผมได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะนะผมรีบมาเลย
พอมาถึงอุ้ยเห็นเป็นงูตัวใหญ่ผมไม่กล้าจับ
เฮ้ยแต่คางคกมันนิ่งมากเลยนะมัน ไม่กลัว อ๋อมันตาย มันตายแล้ว
ตายแล้วโอ้โหดอม มันจะอยู่ให้ดอมถามมั้งเออ นึกว่ามันนิ่ง
แต่พี่ตำรวจเนี่ยคือพี่ตำรวจอะบอกยอมรับเลยว่าผมอะ
เป็นคนกลัวงูถ้าเกิดเป็นโจรผู้ร้ายนะ
ผมอะนะสู้ยิบตาแต่พอเป็นงูผมถอยเลย
เหมือนไอ้หนุ่มห้าสิบหนึ่งเมื่อกี้เลย แล้วก็นึกถึงตัวเองด้วย
ทีนี้ก็ทำไงก็เลยต้องประสานกู้ภัย
มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานเนี่ยมาช่วยจับเพราะว่าอย่างน้อยน้อยเนี่ย
กู้ภัยเขาเรียนการจับงูมาใช่ไหมเขามีความเชี่ยวชาญ

ผมมีหน้าที่พิทักษ์สันติราชจับโจรผู้ร้าย
คุยกับเจ้าของบ้านค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

แต่รอบนี้ตกใจจนที่มันกำลังเขมือบคางคกอยู่นั่นแหละ
วิ่งหนีเลยไปหาญาติคิดอะไรไม่ออกโทรแจ้งตำรวจก่อนละกัน

งูเข้าบ้านแบบนี้เชื่อว่ามาให้โชค
แล้วก็เลยถามป้าป้ารัศมี บอกหน่อยสิอันนี้เขาเรียก ของอะไรครับ

เขาบอกว่างูนะอันนี้ชี้บ้านเลขที่ให้ดูก่อน
แบรคคี๑๕๗ใช่ไหม๑ทาง๘อ๋อเกือบไปแล้ว

คางคกมีกี่ขาพี่เบิร์ต สี่

เจ็ดสี่ เอ้ยมันต้องรวมนิ้วมันด้วย
เอาล่ะยาก โอ้โหเอาถึงนิ้วเลยเหรอ

สามดิ สามไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้อะ
นี่แหละค่ะก็ใครจะลองเสี่ยงดูก็ตามแต่เลยนะคะ
ขอให้โชคดีกันทุกคนละกันค่ะ